ที่สถานีตำรวจภูทรท่าแซะนะครับ

นายอภิชาติประทุมตังอายุสี่สิบปี
อยู่หมู่สิบสี่ตำบลรับร่ออำเภอท่าแซะ

ขณะเข้าไปเก็บผลปาล์มน้ำมันในพื้นที่หมดสัมปทาน
พร้อมของกลางปาล์มทลาย หนึ่งร้อย กิโลกรัม

โดยนายอภิชาติเป็นพ่อม่ายมีฐานะยากจน
มีลูกสาวสามคนคนโตก็อายุสิบสามปี
คนรองอายุ สิบเอ็ด ปี แล้วก็คนสุดท้องอายุ เก้า ปี
มาด้วยกันหมดสามพี่น้องดูสิ

เพราะคุณพ่อถูกจับไงนะครับ
ต่อมาได้มีนายอวยพรมีเพียรนายกอบตรับร่อ
แล้วก็นายวิรันชูกลางสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
เขตอำเภอท่าแซะซึ่งทราบข่าว
ก็ได้เดินทางไปขอประกันตัวนายพิชาติ
โดยนายอวยพรนะครับใช้ตำแหน่งในการประกันตัวในวงเงิน หนึ่งแสน บาท
หลังจากนายพิชาติได้รับการประกันตัวออกจากห้องขังแล้ว
ลูกสาวทั้งสามคนที่นำเข้ากล่องไปให้พ่อ
โอ้โหน่าสงสารมากเป็นบรรยากาศที่แบบ
ลูกสาวก็ร้องไห้โผล่เข้ากอดกันนะครับจนเป็นที่หดหูใจ
ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านนะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกธานีนาควิหกนะครับ
ก็ผู้กำกับการสพท่าแซะได้มอบเงินจำนวนอีก สองพัน บาท
ให้กับลูกของนายพิชาติไว้เป็นทุนการศึกษา
ส่วนทางด้านของอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่๑๑
คือนายสรชัยสุขยศนะครับบอกว่า
เห็นสภาพบ้านและความยากจนของนายอภิชาติที่ถูกจับ
เพราะเข้าไปเก็บของป่าเลี้ยงดูลูกเลี้ยงชีวิตตนเอง

ว่าการจับผู้ที่เข้าไปเก็บของป่าในพื้นที่หมดสัมปทานนั้น
แม้ว่าจะผิดแต่ว่าอย่าเลือกปฏิบัติ

เข้าไปเก็บผลปาล์มกันมาอย่างต่อเนื่อง
จนเป็นที่รู้กันทั่วไปของชาวบ้าน
จะต้องใช้กฎหมายถ้าต้องใช้ก็ใช้อย่างเสมอภาคด้วย
ก็เป็นเสียงร้องมาจากชาวบ้านเอง

ด้านของเจ้าพนักงานพิทักษ์ป่าหน่วยนาศักดิ์ผู้จับกลุ่ม
เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวทางโทรศัพท์ของเราบอกว่า ก็เป็นการปฏิบัติตามหน้าที่ไม่เคยมีการเลือกปฏิบัติที่ผ่านมาจับอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน เท่าที่รู้การเข้าไปเก็บปาล์มในพื้นที่หมดสัมปทานมีการทำกันเป็นกระบวนการเมื่อถูกจับกุมก็จะใช้คำว่ายากจนเป็นข้ออ้าง ค่ะ
เพราะไม่ว่าคนจนหรือคนรวย
ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมาย

เขาก็ปฏิบัติอย่างยุติธรรมที่สุดแล้ว